มุมหนึ่งก็เป็นข่าวเตือนภัยนะคะ

อีกมุมหนึ่งต้องขอบคุณคนโพสต์

สั่งซื้อของออนไลน์เราต้องตรวจสอบ

ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนำเรื่องราวบอกว่า

ไปหาจากเน็ตมาโพสต์ได้ถูกไหม

เขาบอกว่าเขาเห็นของแล้วเขาก็ชอบ

แต่ตอนที่ให้แม่ค้าเนี่ย

คุณคนที่จะซื้อบอกว่า

ไม่เนียนเลยไปเรียนมาใหม่นะคะ

ทานโทษนะคะบ้านที่ฉันไม่เรียกภาพตัดต่อ
บ้านที่ฉันเรียกว่าภาพตัดแปะค่ะ

คุณผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนช่างสังเกต
เธอบอกว่าพอเพ่งพินิษฐ์ดูแล้ว

เพราะดูยังไงก็ดูเป็นภาพตัดต่อ

ลบออกไม่หมดเรียกว่า
ไม่เนียนสุดสุดนะคะจับโป๊ะได้แบบนี้นะคะ
เธอก็เลยเอามาโพสต์แฉกลง

ฮ่าตลกไม่ไหวแล้วไม่ไหวนะคนแบบนี้ก็มี
จะตัดต่อตัดต่อไม่เนียนเลยนะ
บุคคลแบบนี้ต้องโดนประจาน
ใครก็อย่าไปหลงสั่งซื้อนะคะเข้าใจหัวอกคนโดนโกงค่ะ
ดีนะที่ยังไม่โอนตังขอดูรูปก็เอาแต่รูปที่
ไปโพสต์ มาส่งให้ดูใครที่เมนทักไปแล้วระวังให้ดีนะคะ
ดูก็รู้ว่าเป็นภาพตัดต่อคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ดูรู้

เอาล่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะนี่นี่นี่นี่นี่แหละนี่แหละเจ้าของโพสต์นะคะ
ที่มาหลอกนะคะทีนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกว่า
ตัดต่อแย่ขนาดนี้จนไอโฟนเหมือนลอยออกมาจากกล่อง
ใครเชื่อก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ

ใช่มันถูกไปไหม มันถูกไปหรือเปล่า